คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราให้ดูคลิปไปเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนนึงไปทำร้ายร่างกายลูกหนี้ แล้วก็ทำร้ายร่างกายแบบโอ้โหไม่สนใจใครเลยกลางวันแสกๆสนามฟุตบอลที่ขอนแก่นน่ะนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยตามภาพนี้เราให้ดูไปแล้วเมื่อวานผู้ชายเสื้อเขียวเสียแพรไปกับครับ เพื่อนหญิงคนสนิทไปฉุดกระชากดึงหัวน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
ปืนด้วยแต่เป็นปืนปลอมนะเป็นบีบีกันสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมคะ ตำรวจไปรวบตัวได้แล้วนะเดี๋ยวค่อยย้อนให้ดูภาพเก่านะคะดูภาพล่าสุดตำรวจไปจับได้ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวห้วยขวางกรุงเทพ
ตำรวจเขามีหมายค่ะมีหมายสารแล้วก็ไปรวบตัวค่ะ
นี่ค่ะคนนี้เสียแพรนะคะ เมื่อช่วงบ่ายค่ะ ชุดสืบสวนสภ.ครับ เมืองขอนแก่น นำหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่นเข้าจับกุมตัวเสียแพร นายธเนศเปล่งขำอายุสี่สิบสองค่ะเสียเงินกู้นอกระบบเสื้อสีเขียวๆคนนี้นะคะไปจับได้ที่คอนโดมิเนียมอยู่ข้างๆกระทรวงวัฒนธรรมเขตห้วยขวางกรุงเทพ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวเสียแพร่ออกจากคอนโดมิเนียม
นำตัวขึ้นรถแล้วก็นำกลับไปสอบปากคำ
ดำเนินคดีที่สพเมืองขอนแก่นค่ะ
อันนี้คือสถานที่จับกลุ่มเสียแพร่
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมสิบสองธันวาคม
แพร่ที่เป็นในทุนเงินกู้นอกระบบเนี่ยนะคะ

บุกไปทวงหนี้นางสาวเอนามสมมุติอายุสิบเก้าตามคลิปภาพนี้เลยค่ะ
กระชากผมลากตัวมาเอาปืนบีบีกันตบหน้าตบหัวกระทืบ
น้องเขากราบเท้าก็ยังไม่หยุด
โชคดีที่มีคนไปช่วยคือมีตำรวจมีอะไรที่เขาไปเล่นฟุตบอลที่นี่พอดีแล้วเห็นเหตุการณ์เนี้ย
ผู้เสียหายเขากราบเห็นไหมโดนบังคับให้กราบแล้วยังไปกระทืบหัวเขาอีก
ก็เลยนำตัวส่งตำรวจนะคะ
พนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่นก็มีการแจ้งข้อหา
ขู่เข็นให้ผู้อื่นเกิดความกลัวเสียค่าปรับหนึ่งพันไปแล้วก็ปล่อยตัวไปอะค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกนพก้าวสมณัฐรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
พร้อมด้วยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
ก็เลยบอกว่าคือหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด สอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติม
ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับสามข้อหา
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ซึ่งโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาท
และข้อหาทวงหนี้ในลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรงโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินห้าแสนบาท
ก็เลยมาจับที่คอนโดมิเนียมในกรุงเทพ
ก็ไม่รอให้เขามอบตัวค่ะ
คือตอนแรกเสียแพร่บอกว่าเดี๋ยวจะมอบตัว

ไม่รอให้มอบตัวไปจับเลยเพราะมีหมายสารแล้ว
เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปมอบตัวเลย

ทางเราเนี่ยเน้นมาโดยตลอดว่าถ้าเกิดในลักษณะที่เป็นไปไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
ดอกเบี้ยเกินหรือใช้ความรุนแรงหรือใช้ลักษณะเป็นการข่มขู่ต่าง

ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว

อยู่ในพื้นที่ของสภ.ห้วยขวางนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลแล้วก็การควบคุมตัว
เพื่อจะบันทึกจับกุมตัวนะครับแล้วก็จะนำส่งมาในช่วงช่วงเย็นนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ตรวจสอบเส้นทางการเงินของเสียแพร่ผู้ต้องหาคนนี้
มีเอกสารลูกหนี้กู้ยืมเงินเสียแพร่อีกห้าคน
ก็กู้ยืมเงินกันในหลักหมื่นนะคะ
แต่ดอกเบี้ยเนี่ยโอ้โห ดอกเบี้ยสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดเยอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องขยายผล
ถ้าตรวจสอบพบว่ามีใครที่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
หรือว่ามีหลักฐานไปเชื่อมโยงถึงใครเพิ่มเติม
ก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อนะคะ
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนการเป็นกลุ่มในการปล่อยเงินกู้หรือเปล่า
หรือว่าเสียแพร่ปล่อยเงินกู้คนเดียวเดียวอย่างนี้ค่ะ
ครับก็หลังจากที่มีข่าวนี้ขึ้นมานะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งก็ รอการสืบสวนขยายผลหรือว่าก็คิดกันอยู่ว่า
แม่มันจะมีน้องคนเมื่อวานที่ถูกทำร้ายแค่คนเดียวหรือ
จะมีคนอื่นอีกไหม ใช่นะฮะล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
เสียแพร่ในทุนเงินกู้โหดคนนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เป็นข่าวดังออกมานะครับ
มีลูกหนี้คนหนึ่งนะฮะที่เป็นลูกหนี้ของเสียแพร่นะครับ
ติดต่อมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อย

หนึ่งในนั้นคือหญิงสาวอายุยี่สิบสามปีสมมุติว่าชื่อน้องบีก็แล้วกัน

น้องบีเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
รู้จักเสียแพร่ผ่านเพื่อนคนหนึ่ง
เสียแพร่ให้เพื่อนเธอหาลูกค้าให้
จะได้ค่าคอมมิชชั่นร้อยละแปดของยอดเงินกู้

บีเนี่ยก็โพสต์เชิญชวนคนสนใจกู้เงินเนี่ย
เพราะเห็นว่าช่วงเวลาที่จะปรากฏเนี่ย
มันจะอยู่แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวมันก็หายไป

ถ้ามีคนสนใจก็จะติดต่อเข้ามา
เธอก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนหลังจากนั้นก็จะส่ง
ข้อมูลให้กับคนที่อยากกู้ให้เสียแพร่พูดคุยต่อไป
นะครับเสียแพร่ก็จะพูดคุยแล้วก็จะอนุมัติเงินให้ซึ่งต้องมีการ
ทำสัญญาด้วยนะนะทำสัญญาด้วยนะครับแล้วก็จะโอนเงินให้ ชำระ
เงินอะไรกันเนี่ยก็จะโอนให้กันนะครับโดยไม่ผ่านตัวเธอที่
เป็นในหน้านะฮะการปล่อยเงินกู้ของเสียแพร่นะครับ มีอยู่สามแผนด้วย
หนี้เนี่ยสิบสองวันนะครับเป็นแบบวันเว้นวัน ทั้งต้นทั้งดอกนะฮะ
เขาจะคำนวณให้เสร็จสับนะให้ส่งสิบสองวันวันเว้นวันนะครับ
ส่งวันเว้นวันสิบสองครั้งนะครั้งละห้าร้อยห้าสิบเอา

คูณสิบสองเท่ากับคุณจะส่งทั้งหมด หกพันหกร้อย บาท จากกู้มา ห้าพัน
เนี่ย คือเสียแพร่เนี่ยเขาจะคิดเป็นแบบ เป็นโปรแกรมของเขา อ่าคุณ
บาทห้าครั้งคูณห้าเท่ากับสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท แต่เรากู้มา สามพัน เนี่ยเขาจะ
นี่ส่งทีเดียวนะส่งทีเดียวนะครับห้าพันนะก็ต้องส่งหกพันแต่
เขาจะกำหนดไว้ว่าจะต้องส่งวันไหนนะครับทุกผู้ชมครับ
เนี่ยฮะเสียแพร่มีแผนแบบนี้นะที่น้องบีเล่าให้เราฟังนะครับ
คืออย่างน้องที่กู้ยืมเงินเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
การกู้ยืมเงินเป็นแผนต่างๆที่น้องเล่าให้เราฟังเนี่ยที่เสียแพร่เขาคิดเอาไว้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือถ้าช่วงไหนลูกหนี้ขาดส่งนะ แล้วเสียแพร่ทวงเงินจากลูกหนี้ไม่ได้ จะต้องให้ในหน้าเนี่ยรับผิดชอบ ค่ะ
เท่ากับว่าน้องบีน้องบีที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยเป็นในหน้าหาคนมากู้เงินให้กับเสียแพร่ อืม
ถ้าลูกหนี้ไม่ใช้เธอต้องรับผิดชอบนะครับถ้าในหน้าไม่มีให้เสียแพร่จะส่งข้อความมาข่มขู่นี่เธอเอาให้เราดูเลย
บอกนี่ข้อความอย่างนี้เลยนะอย่างล่าสุดเนี่ยเสียแพร่ส่งข้อความมาขู่เธอเมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะ บอกว่าถ้าคิดว่าจะหนีได้ตลอดชีวิตก็ไม่เป็นไรนะ
แต่ถ้าโดนจับได้เนี่ยมันไม่สนุกเลยนะ นี่ประมาณอย่างนี้เลยนะฮะบางครั้งเสี่ยแพรก็มาคุกคามถึงหอพักก็มี นะมาถึงบ้านก็มี จนถึงขั้นน้องบีเนี่ยบอกว่าต้อง drop เรียนนะฮะใช้ชีวิตไม่ได้ตามปกติ ต้อง drop เรียนเพื่อหนีเสี่ยแพรเพราะว่าคนที่เธอค่ะ อืม ค่ะ มาหามาเนี่ยหามาให้กู้เงินเสี่ยแพรเนี่ยเขาไม่ส่งหนี้ เธอ เออ
ต้องมารับผิดชอบแทน คือเหมือนว่าลูกค้าเนี่ยที่เราส่งให้เขาเนี่ยเริ่มเบี้ยวผิดชำระหนี้ไปปุ๊บเขาก็อะคุณต้องรับผิดชอบยอดของคนนี้นะเพราะผมตามกับเขาไม่ได้
คุณต้องรับผิดชอบนู่นนั่นหนูก็เลยแบบเอ้ยเราเรารับไม่ได้หรอกคือเราเงินเราไม่ได้เป็นคนเอาไปอะ แล้วคุณจะให้เรามารับผิดชอบ อืม
อะไรเขาก็เริ่มข่มขู่แบบ อ่าเขารู้ที่อยู่เราเขารู้ที่อยู่หอเรารู้ห้องเรากูไม่ต้องการเงินแล้วกูจะเอาชีวิตมึงและหลังๆที่ว่ามันมันหนักจริงๆอะค่ะจนแบบเราต้องหลบ
คุณผู้ชมคะมีอีกคนค่ะที่เคยเป็นในหน้านะคะแล้วก็ปัจจุบันเป็นลูกหนี้ของเสียแพรขอใช้เป็นนามสมมุติชื่อว่านางสาวซีอายุยี่สิบสามให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่ารู้จักกับเสียแพรผ่านนางสาวบี เมื่อหนึ่งปีก่อนแล้วก็เป็นในหน้าหาลูกค้าให้กับเสียแพรได้สองเดือนแล้วก็เลิกไปค่ะ ระหว่างที่ทำงานเป็นในหน้าได้ค่า ครับ อ่า
ทยอยจ่ายทุกงวดไม่เคยขาดเหลือยอดหนี้สามแสนหกพันบาท

แต่พอปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเสียแพร่ติดต่อมาว่า
จะขับรถมารับไปทำธุระไปคุยด้วยหน่อย
ด้วยความคุ้นเคยกันก็ยอมไปกับเสียแพร่
พอขับรถไปถึงลาดพร้าวร้อยหนึ่งเสียแพร่จอดรถ
แล้วทำร้ายร่างกายเธอแบบไม่มีสาเหตุ

ใช่ทำร้ายแบบไม่มีสาเหตุค่ะ
เตะทั้งต่อยทั้งเอาสากที่อยู่ในรถทุบตามตัวกัดแขนเธอด้วย
เธอก็ร้องนะคะบอกว่าเออไปส่งหนูที่บ้านเถอะร้องขอชีวิตน่ะ
แล้วก็ไปหาหมอโอ้โหเธอบอกแผลเธอนะคะ
สากระเบือตีหัวมีแผลที่หน้าปากแตกถูกกัดแขนซ้าย
ฟกช้ำเต็มตัวไปหมดเธอเลยตัดสินใจว่าไม่เอาแล้ว
นี่คือบาดแผลที่เธอให้ดูนะคะเธอบอกไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
ครับแจ้งความดีกว่าก็เลยไปแจ้งความที่สอนอราชพร้าวค่ะ
เกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ
ที่หนูออกไปกับเขาเขาก็ซ้อมอยู่แบบนั้น ไม่ไม่ไม่มีคำพูดคำจาอะไรก่อนเลย
อย่างอย่างที่หนูทำร้ายร่างกายโดนทำร้ายร่างกายก็น่าจะเป็น
เคสของคนอื่นอื่นที่เขาไม่จ่ายตังค์เขาก็มาขู่กับหนูบ้างว่าแบบ
มึงต้องชดใช้แทนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกหนูไม่มีตังค์ลำพังหนี้ของหนูเองอะ
หนูก็แบบทยอยคืนพี่อยู่ หนูก็แบบหนูไม่เคยขาดการติดต่อจากเขาเลย
นี่ค่ะนางสาวซีบอกงงมากครับกู้เงินมาก็ใช้หนี้ตลอด
ไม่เคยขาดติดต่อกันกับเสียแพร่ตลอดไม่เคยหายไปไหน
อยู่ดีดีทำร้ายเธอทำไมเธอบอกเธองงมาก ก็ยังใช้หนี้อยู่
ยังใช้หนี้อยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเธอก็เลยสงสัยว่า
เป็นลูกหนี้คนอื่นที่ไม่ยอมใช้หนี้หรือเปล่า
แล้วมาลงที่เธอมาบอกว่าเธอต้องรับผิดชอบลักษณะประมาณนี้ค่ะครับ
เธอก็เลยบอกว่าตอนนี้คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ
คดีทำร้ายร่างกายอะค่ะเธอก็อยู่อย่างหวาดภาวะนะคะ
เปลี่ยนที่ทำงานใหม่เลยนะคะแล้วก็ยังต้องหาเงินมาใช้หนี้ให้เสียแพร่
โอ้โหแต่คดีที่เสียแพร่ทำร้ายร่างกายมันก็ยังไม่คืบครับ
บอกโอ้โห อยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติเหลือเกิน
แต่ดูสิแต่ละอย่างที่มาชุลมุนชุลเกในชีวิตเธอเนี่ยค่ะ
ก็ต้องไปแจ้งความเพิ่มกันเยอะเยอะนะฮะเพราะว่าดูแต่ละคนแล้วเนี่ย
แพร่คนนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ตำรวจไปคุมตัวได้นะฮะ
เพราะว่าก่อเหตุเอาไว้ที่ขอนแก่นก็มากรุงเทพเลยค่ะนะ
เพราะว่าที่อยู่ตามหลักแหล่งอยู่กรุงเทพวันนี้ถูกรวบตัวได้
ท่านผู้ชมครับย้อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในสนามฟุตบอลที่ขอนแก่นหน่อยนะฮะ
ที่เสียแพร่ไปลากน้องเอมาที่เป็นลูกหนี้เนี่ยเพื่อทำร้ายเนี่ยนะฮะ
วันนั้นก็ยังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะแล้วหญิงสาวที่เดินมากับเสียแพร่เนี่ย
ไม่ได้ช่วยหรอกนะแต่ก็เดินมาไม่ห่างเนี่ย
มาในสถานะไหนแบบไหนอย่างไร ถ้าฟังจากเหยื่อของเสียแพร่สองคนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
หรือนี่อาจจะเป็นหนึ่งในในหน้าหรือเปล่า นะ หรือว่ายังไงนะฮะ ค่ะ
หรือตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานแล้วหรือว่าเธออยากจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ
อาจจะได้ฟังเหตุผลกันว่าเออวันนั้นมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเพราะน้องสองคนที่บอกกับเราเนี่ย
บอกว่าเธอก็อยู่ในสถานะในหน้าด้วยนะ นะที่พาคนมากู้เงินกับเสียแพร่ ใช่ค่ะ
ถ้าลูกหนี้ไม่ใช้หนี้ต้องมารับผิดชอบแทนเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเอเป็นลูกหนี้ที่คนนี้เขาหาให้หรือเปล่า
หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้แต่วันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ย
มีตำรวจเนี่ย มาควบคุมตัวเสียแพร่ไปแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดี
ตอนนั้นคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะเพราะว่าข้อหาแรกเนี่ย
ที่แจ้งข้อหาก็คือเรื่องของการข่มขู่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเกิด
ความหวาดกลัวปรับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ปล่อย ตัวไป ปล่อยไป

แล้วก็ปล่อยตัวไปส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายบอก
เดี๋ยวต้องรอใบแพทย์ก่อนโอ้ โหตอนนั้นคนบอกอะไรอะ ค่ะ
เนี่ยฮะล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสรวิกิจภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นนะครับ
บอกว่าได้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ที่เข้าเวรยามปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลานั้นแล้วนะครับ
คือร้อยตำรวจเอกธนบดีลาบยิ่งยงรองสารวัตรปราบรามสพเมืองขอนแก่น
กับร้อยตำรวจเอกพิทักษ์ภูลพุทธศา
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองขอนแก่นนะฮะ
ทั้งสองนายนี้ถือว่ามีความบกพร่องไม่รอบครอบ
ตอนนี้สั่งย้ายตำรวจทั้งสองนายไปช่วยราชการที่
แล้วก็ให้ตรวจสอบ เรื่องการทำงาน นะเกี่ยวกับเรื่องการบกพร่อง ค่ะ
ขณะปฏิบัติหน้าที่เพราะไม่ยอมตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่าง
ให้รอบครอบรัดกลุ่มนะไม่แจ้งข้อหาไม่ดำเนินคดี
ไม่สอบสวนให้ละเอียดทั้งทั้งที่นี่เห็นไหมฮะ
เขามีตำรวจที่ไประงับเหตุตำรวจที่ไปเตะฟุตบอลนะฮะ
มีพยานเยอะแยะไปหมดนะมีกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ทำไมคุณไม่ขอดู เนี่ยเห็นไหม ทำไมไม่ไล่ดูให้ชัด
แล้วพอภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกโอ้โหมาเห็นกล้องวงจรปิดตอนหลังบอก
คุณไม่ต้องรอใบแพทย์แล้ว น้องที่ถูกทำร้ายก็มีภาพโอ้โห ค่ะ
ของตัวเองเนี่ยบวมปูดอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ก็เลยแจ้งข้อหาใหม่เรียบร้อยแล้วสำหรับเสียแพร่
วันนี้ก็ถูกควบคุมตัวไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหเห็นไหม เหตุการณ์นี้เนี่ยมันให้อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
ใช่ค่ะ นะรวมทั้งตำรวจชุดแรกที่ดำเนินคดีคดีต่างๆเนี่ย
คุณต้องรอบครอบรัดกลุ่มด้วย อืมเพราะว่าตอนแรกผู้เสียหายเขาก็ยิ่งกังวล
โอ้โหจับมาปรับพันหนึ่งปล่อยไปเลยแล้วเขาจะอยู่ต่อกันยังไง
เคยมาขู่แม่ขู่อะไรเข้าไว้ด้วย นะคะ ใช่ครับ